กลับมาในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูท่าทีนะคะของบรรดาสสของพรรคพลังประชารัฐ
แล้ววันนี้เจอตัวแล้วค่ะติดต่อได้แล้ว
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า นะคะหลังจากที่ไม่เห็นมาหลายวันนะคะ ครับ
วันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ร่วมประชุมสสพรรคนะคะ
ก่อนปิดสมัยประชุมสภาข้างๆคนคือพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา
ซึ่งเพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์
เดินติดตามร่วมเข้าประชุมด้วยค่ะวันนี้ประกบติดเลยนะคะ
คือก่อนเข้าประชุมผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามหลายคำถามเลยค่ะ
กับพลเอกประวิทย์นะคะซึ่งก็ ถามกลับผู้สื่อข่าวว่าเป็นโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
ท่านไม่ตอบแต่ท่านถามกลับเป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่านะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวใช่ไหมคะ
พบ การตรวจเชื้อนักข่าวธรรมเนียบพบติดเชื้อโควิด
เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
และนางนรมนภินโยสินวัฒน์ปรากฏตัวครั้งแรกค่ะ
หลังจากที่มีการปรับพ้นคอรมอนะคะ
ก็มาพร้อมกับพลเอกประวิทย์แต่ว่านักข่าวก็สังเกตนะคะ
ว่าไม่ได้เดินประกบข้างเหมือนที่ผ่านมานะคะ
เปลี่ยนคนเป็นพลเอกวิทย์แทนเช่นเดียวกันกับที่นั่งในห้องประชุม

ระหว่างพลเอกประวิทย์กับร้อยเอกธรรมนัฐด้วย
นะคะเนี่ยค่ะเก็บภาพมาให้ดู

วาระการประชุมก็คือเป็นการแจ้ง

แต่ทีนี้ก็ยังต้องจับตาถึงเรื่องการปรับโครงสร้างพักด้วยนะคะว่า
ก่อนหน้านี้รองหัวหน้าพักนายภัยบูลนิติตะวันยืนยันไม่มีวาระเรื่องนี้
กรรมการบริหารพักจะเป็นชุดเดิมไปอีกหลายเดือน

หลังเสร็จสิ้นการประชุมพักบอกว่า
หัวหน้าพักกำชับไม่ให้มีกลุ่มก้อนในพัก
และจะไม่มีการปรับโครงสร้างพัก

จะเป็นเลขาธิการพักนะคะจนกว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่
ขากลับเนี่ยนายสมศักดิ์สวมกอดพลเอกประวิตรวงสุวรรณที่หน้าลิฟท์ชั้นหกค่ะ
ครับ เนี่ยนะคะ แล้วยืนยันไม่มีสัญญาณการปรับคอรมอ นะคะ อืม
ส่วนร้อยเอกธรรมนัฐก็เราจะเห็นว่าเดินไปส่งพลเอกประวิทธิ
แล้วสื่อก็ถามถามอีกบอกสบายใจหรือยังคะนะคะ
ก็ตอบมาบอกว่าสบายใจตั้งนานแล้วนะคะ
สีหน้าไม่เคร่งเครียดแล้วก็มีรอยยิ้มค่ะวันนี้ผู้สื่อข่าว
ก็ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพจับตาดูท่าทีกันนะคะ
แสดงว่ามนต์ของพลเอกประวิตรเป่าพ่วงไปที่ร้อยเอกธรรมนัสอยู่ฮะ
อ่ายังอยู่ยังอยู่มนต์ยังมีมนต์ขลังอยู่ค่ะนะฮะ